คนที่ไปก่อเหตุลงมือทำร้ายร่างกาย
คุณผู้หญิงน้องผู้หญิงอายุสิบสามปีเนี่ยนะคะ

อ้างบอกว่าน้องอายุสิบสามไปติดเงินไปค้าเงิน
ก็เลยพาพวกไปรุมทำร้าย

คลิปความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมอีกแล้วค่ะ
กลับบ้านมึงมีตังค์ใช้พี่เมื่อไหร่มึงค่อย
อีกดอกหนึ่งอีกดอก

เลย

อุ้ยปากแตกทีนึง
นี่พอแล้วสงสารเถอะ
คุณผู้ชมได้ยินเสียงเนอะมีเสียงผู้ชายอยู่นะ
พอแล้วสงสารเถอะแต่ห้ามไหมล่ะ

ดูสิเงินสองพันใช่ไหมตบกันขนาดนี้
คืออย่างนี้ค่ะฝ่ายที่ถูกทำร้ายกับฝ่ายที่ไปลงมือทำร้ายเขาเนี่ย
ตอนนี้ให้ข้อมูลไม่ตรงกันเลยนะคน
ที่ไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยอ้างบอกว่าน้องคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ผู้หญิงอายุสิบสามปีไปค้าเงินกลุ่มสาวประเภทสอง

น้องบอกว่าไม่ได้ค้างเลยไม่เคยยืมเงินเลยนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วน้องคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะในท้องที่สนมีนบุรีค่ะ

คลิปนี้ถูกแชร์ผ่านเพจดังนะคะ
คือทางเพจก็ระบุคล้ายกับที่สาวประเภท๒
บอกกันนะคะว่าน้องผู้เสียหายเนี่ย
ที่ถูกทำร้ายร่างกายไปยืมเงินแก๊งกระเทย
ก็เลยเนี่ยก็ตามไปตีตามไปตบแบบนี้นะคะ
ทีนี้ในคลิปเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตบอกว่า
ถ้าเกิดว่าฝ่ายคนที่ตกเป็นเหยื่อ
โดนทำร้ายร่างกายเนี่ยไปยืมเงินจริงแล้วไม่คืนจริงเนี่ย
คุณควรใช้วิธีทางกฎหมายไหม

ไม่ใช่ว่ามาทำร้ายร่างกายกันแบบสนุกสนานแบบนี้
ใช่ค่ะใช้คำค่อนข้างแรงนะคะคุณผู้ชมทีนี้พอเรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ย
เราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับน้องผู้หญิงวัยสิบสามปีนะคะ

เธอไม่ได้ติดเงินทั้งสามคู่กรณีที่อยู่ในคลิปเลย
แต่สาวประเภทสองอีกคนเนี่ยที่เป็นเพื่อนกับสาวประเภทสองคนที่ตบเธอเนี่ย
อ้างว่าเธอไปติดเงินก็เลยมารุมทำร้ายร่างกาย
อ้างแบบนี้นะคะน้องคนที่โดนตบอะ

มีคนนึงคือเขาชื่อบีมเคยรู้จักกันเป็นผู้หญิง

เขาบอกว่าจะพาไปกินน้ำกระทะวันเกิด

แต่จริงแล้วอะไม่ใช่จริงแล้วอะ
เขามาล่อหนูไปให้พวกกระเทย

ใช่แต่พูดอะไรไม่ได้ไงเพราะว่า
จะบอกให้พวกผู้ชายไม่ถ่ายก็ไม่ได้พวกเขาอีก

แล้วก็คนที่ชื่อเนยที่ใส่เสื้อสีแดง

อันนี้พอปุ๊บมากระชากปุ๊บ
เขาก็เอาปลายเท้าเข้าหน้าเลย

คุณผู้ชมลองฟังข้อมูลข่าวให้จบนะคะ
จริงแล้วน่าจะมีอะไรที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่า

ส่วนซินซินอายุสิบเก้าปีเป็นสาวประเภท๒
เป็นคู่กรณีกับน้องวัยสิบสามปีที่ถูกทำร้ายร่างกาย

ใช่เราไปถามซินเหมือนกัน
ซิมยอมรับว่าได้ทำร้ายอีกฝ่ายจริง
หลังเพื่อนสาวประเภทสองอีกคนมาขอให้ช่วยทวงเงิน
เพราะเด็กคนนั้นหมายถึงเด็กอายุสิบสามปี

ไม่ใช่ของซินเลย แต่ซินไปร่วมด้วยนะคะ เออ
สรุปยืมหรือขโมยนะคะ
คุณผู้ชมเด็กคนนั้นเนี่ยนะคะซินเล่าต่อบอกว่า
เด็กคนนั้นหมายถึงเด็กอายุสิบสามปีที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย
ไปบอกผู้ชายกลุ่มหนึ่งว่า

ไปทำร้ายร่างกายเมียชายกลุ่มดังกล่าว
ก็เลยทำให้ผู้ชายกลุ่มนั้นไม่พอใจ
เอาขวดมาคว่างปลาที่ร้าน
ลักษณะคือคว่างปลาร้านเหล้าก่อนวันเกิดเหตุ
ส่วนคนถ่ายคลิปเนี่ยเป็นกลุ่มเพื่อนของเธอ

หลังจากที่ส่งต่อกันในกรุ๊ปไลน์นะคะ

เรื่องเงินถ้าสมมุติว่ามีการหยิบยืมกันจริง
ก็ว่ากันไปแยกไปอีกกรณีหนึ่งอีกประเด็นหนึ่ง
แต่เรื่องทำร้ายร่างกายก็เป็นความผิดที่สำเร็จเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ก็เลยทำให้น้องวัยสิบสามปีไปแจ้งความไว้ที่สนมีนบุรีท้องที่ที่เกิดเหตุแล้ว
หลังจากที่ถูกรุมทำร้ายร่างกาย

แล้วก็มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวบอกว่าจะส่งตัวน้องอายุสิบสามปีไปตรวจร่างกาย

แล้วก็ต้องคงมีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อายุก็ยังน้อยทั้งนั้นเลยนะฮะ